ไปต่อที่เรื่องรักสามเศร้าเราสามคนกันหน่อยนะฮะ
ดาบตำรวจนายหนึ่งเขารู้ว่ามีหนุ่มโรงงานคนนึงมาติดพันธุ์แฟนเขา
ซึ่งแฟนเขากับหนุ่มโรงงานทำงานที่เดียวกัน
มีการคุยกันโทรคุยกันผ่านไลน์พอรู้เข้าก็มาเคลียร์กัน
มาเจอหน้ากันสามคนนะพอเจอหน้าโอ้โหมัน

ยิงเข้าไปตอนแรกยิงไปก่อนสามนัด

เหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นสักประมาณตีห้าครึ่งที่ผ่านมา
ตำรวจภูทรเมืองสมุทรสาครนะฮะเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์คนถูกยิงตาย
พบศพนายกวิทย์เหมือนชูอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นคนงานโรงงานทำลูกชิ้นปลา
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามมเจ็ดนัดคุณผู้ชม
มีแบบแผลที่ท้ายทอยสองนัดเอวด้านหลังสองนัดแขนขวาสองมือขวาหนึ่ง
รวมเป็นเจ็ดทีเดียวนอกจากนี้ก็ยังตรวจพบปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่สามปลอก
ห่างไปสักสิบเมตรที่บริเวณลานจอดรถหน้าเสาทงของสพเมืองสมุทรสาคร
ก็ไปเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเดียวกันตกอยู่อีกสี่ปลอกรวมเป็นเจ็ดนะครับ
แล้วก็มีรอยเลือดหยดเป็นทางเลยจากที่บริเวณหน้าเสาทงไปถึงจุดที่พบศพเนี่ย
ในที่เกิดเหตุมีผู้หญิงหนึ่งคนเจ้าหน้าที่นำตัวไปสอบปากคำ
แต่ว่ายังไม่เปิดเผยรายละเอียดที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์นี้ส่วนมือปืนหลบหนีไปแล้ว
จากการสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
มีคนยืนอยู่ทะเลาะกันอยู่ที่บริเวณหน้าโรงพัก นะประมาณสักตีห้าครึ่ง ค่ะ
แล้วก็มีหญิงสาวคนหนึ่งสวมเสื้อสีแดงพยายามเข้าไปห้ามปราม

ผู้ชายสองคนทะเลาะกันผู้หญิงไปห้ามห้ามไม่ได้
จากนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งชักปืนขึ้นไปรัวยิงหลายนัด
แต่คนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าคนที่ยิงเนี่ย
แต่งกายคล้ายตำรวจเหมือนใส่แบบครึ่งท่อน
ข้างล่างเป็นกางเกงตำรวจข้างบนเป็นเสื้อสีขาว
แล้วพอยิงเสร็จปุ๊บก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไป
หลังเกิดเหตุนะฮะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
พร้อมกับแพทย์เข้าไปตรวจสอบสภาพศพ
แล้วก็เก็บหลักฐานในจุดเกิดเหตุอย่างละเอียด
เมืองต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุและผู้ตาย
เขาไปยืนคุยกันอยู่ที่บริเวณหน้าลานจอดรถของหน้าเสาทงของโรงพักที่นี่
แล้วก็ทะเลาะวิวาดกันเถียงกันไปมา

ตอนแรกยิงไปก่อนสามผู้ตายวิ่งหนี
แต่ผู้ก่อเหตุวิ่งตามไปยิงซ้ำอีกสี่
ฟุบลงแล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกจีรวุฒิตันทศรี
เป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองสมุทรสาคร
บอกว่าตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าใครเป็นคนทำ
ไม่ใช่ใครหรอกตำรวจนะฮะ
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบรามสพเมืองสมุทรสาคร
โรงพักนี่แหละอยู่ที่นี่เลย
คนตายที่ถูกยิงเนี่ยแอบไปจีบภรรยาเขา
ค่ะซึ่งภรรยาเขากับผู้ตายเนี่ยทำงานโรงงานเดียวกัน
ก่อนเกิดเหตุก็รู้แล้วนี่นัดไปเคลียร์กัน
มาคุยกันซิสามคนมาเจอหน้ากันเลยแต่ว่าเคลียร์ไม่ลงตัว
สุดท้ายก็กระหน่ำยิงไปเจ็ดนัดแล้วก็เสียชีวิตเลย
ตอนนี้ก็กำลังติดตามจับตัวดาบตำรวจคนนี้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เพราะว่าเป็นข้อหาเรื่องของฆ่าคนตาย